ภายหลังจากที่อายการสูงสุดได้มีความเห็นควรสั่งฟ้องพระธรรมชโย
ในข้อหาสมคบกันฟอกเงินแล้วก็ร่วมกันฟอกเงิน
รวมถึงรับของโจรจากการรับเงินบริจาคกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
จากอดีตประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเส้นทางการยักยอกเงินออกจากสหกร
กว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทนะครับ
ปัจจุบันนี้สหกรณ์มีแนวทางในการดำเนินการอย่างไร
ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
กลายเป็นที่จับตามองอีกครั้งกับเรื่องราวของพระเทพยันมหามุนีหรือพระธรรมชโย
ภายหลังจากอายการสูงสุดมีความเห็นควรสั่งฟ้องในข้อหาสมคบกันฟอกเงิน
ร่วมกันฟอกเงินและรับของโจรจากนายสุภาชัยศรีสุภอักษร
ซึ่งเป็นอดีตประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนครองจันทร์
ยักย้ายถ่ายโอนเงินของสหกรณ์
ไปบริจาคให้กับพระธรรมชโยเป็นเช็ค ยี่สิบเจ็ด ฉบับ
มูลค่ากว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
แต่นั่นเป็นเพียงเงินส่วนน้อยที่นายสุภาชัยยักยอกออกไปจากสหกรณ์
เพราะเหตุการณ์นี้เริ่มแดงขึ้นเมื่อปี สองพัน
หลังสมาชิกของสหกรณ์ไม่สามารถเบิกถอนเงินสดได้

พบว่าปัญหาเกิดจากการทุจริตของผู้บริหาร
ที่มีนายสุประชัยเป็นประธานและทีมงาน
ลักลอบถ่ายโอนเงินไปยังนิติบุคคลต่าง
ซึ่งส่วนใหญ่นำไปซื้อที่ดินและลงทุนในบริษัท
ทั้งหมดนั้นมูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท
ดูจากเส้นทางเส้นทางการเงินที่แกจ่ายออกไปเป็นเช็ค
หรือที่ นำเงินสดออกไป
มันก็แกก็เอาไปให้กับ
หลายๆกลุ่มคือส่วนใหญ่เนี่ยจะเอาไปใช้ในการซื้อซื้อที่ดิน
หรือลงทุนใน บริษัทอะไรต่างๆของของคุณสุประชัย
สำนวนคดีของนายสุภาชัยศรีสุภอักษรและพวก
กรมสอบสวนคดีพิเศษรับผิดชอบมีทั้งสิ้น สิบสาม คดี
ส่วนใหญ่เป็นข้อหายักยอกทรัพย์
ร่วมกันช่อกงประชาชนและรับของโจร
ทั้งสหกรณ์เครดิตยูเนียนครองจันทร์
ยังฟ้องแพ่งเพื่อเรียกเงินคืนอีกแปดคดี
มูลค่ากว่า สองหมื่นสี่พัน ล้าน
ซึ่งในจำนวนนี้สหกรณ์ชนะแล้วสองคดี
เรียกเงินคืนได้เกือบ ห้าพัน ล้านบาท
แต่จะเรียนว่า เงินที่ได้มาจากการติดตามทรัพย์พวกนี้

มันยังไม่สามารถที่จะไป cover กับความสูญเสียของของเงินฝาก
ที่เจ้าหนี้ทั้งหลายต้องใช้คืนให้เขาไปเนี่ย

เพราะว่าทรัพย์สินที่เราตามมาได้เนี่ย
ตามต่อก็ก็ฟังว่าเขาก็ไปพบทรัพย์ส
ที่เกี่ยวข้องในคดีนี้อีกจำนวนพอสมควร
ความเสียหายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้

ต้องตกอยู่ในภาวะฟื้นฟูกิจการ
ตามพรบล้มละลายยาวนานถึง ยี่สิบหก ปี

ถือเป็นครั้งแรกของกิจการสหกรณ์
ทั้งยังมีเจ้าหนี้มากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของการฟื้นฟู
แต่กรรมการยืนยันว่าหากทุกอย่างเดินไปตามแผนที่กำหนด
และรอรัฐบาลทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้
ว่าจะให้กู้ยืมเงินกว่าหมื่นล้าน
หากได้เงินกู้ก้อนนี้มาจริง
กรรมการชุดนี้จะสามารถหาเงินมาคืนเจ้าหนี้ได้อย่างแน่นอน
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน